เป็นอดีตนักศึกษามหาวิทยาลัยเอกชนที่จังหวัดอุบลราชธานี
คือตรงนี้สงสัยว่าหลังจากที่เรียนจบมาแล้ว
ได้รับจดหมายแจ้งจากกรยศว่ามีหนี้คงค้าง
ซึ่งเขาก็สงสัยเพราะว่าที่ผ่านมาจ่ายเกินมาโดยตลอด
ก็เลยบอกว่าจริงยอดที่ทวงมาสามร้อยกว่าบาท
ไม่ได้ติดขัดในการจ่ายแต่อยากให้ทางกยศตรวจสอบ

นายคมกริจภูริสัตว์อายุ ยี่สิบแปด ปี
ก็เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรวารินชำราบ

จากทางกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.
จำนวนเงินสามร้อยสามสิบห้าบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์

จ่ายเงินเกินกว่าขั้นต่ำตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาค่ะ

ก็ได้เข้าศึกษาในระดับปริญญาตรี
วิศวกรรมศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์
มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนจบการศึกษาในปี สองพัน
ระหว่างเรียนก็มีการกู้ยืมเงินกยศ.
จำนวน สามแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาท
พอจบ สอง ปี ทางกองทุนเนี่ยส่งตารางรายละเอียด
ชำระหนี้มาให้จำนวน สิบห้า ปี
กำหนดส่งทุกวันที่ ห้า กรกฎาคม
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์
แต่ได้ชำระเงินจำนวน หกพัน บาท
ซึ่งก็เป็นยอดที่เกินจากยอดขั้นต่ำในตารางการชำระ
แล้วก็ทำเช่นเดียวกันในงวดปี สองพันห้าร้อย
รวม สี่ งวดที่ชำระหนี้เกินกว่ายอดที่แจ้งในตารางมาโดยตลอด
ทีนี้เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม ปี ห้าเก้า
มีจดหมายจากกองทุนกยศมาถึงผู้เป็นแม่
ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันว่าไม่ได้ชำระหนี้กองทุน
แล้วก็มีหนี้คงค้างจำนวน สามร้อยสามสิบห้า บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์
โดยท้ายจดหมายระบุเอาไว้ด้วย
บอกว่าให้ผู้ค้ำไปชำระหนี้ที่ค้างภายใน สิบห้า วัน
หลังจากที่ได้รับหนังสือฉบับนี้
พอหลังจากทราบเรื่องก็เลยไปติดต่อธนาคารกรุงไทยสาขาวารินชำราบ

แล้วก็ตรวจสอบเรื่องของการชำระหนี้ในปีที่ผ่านมา

พบว่าการชำระหนี้เป็นปกติ
ไม่มียอดค้างตามที่มีหนังสือทวงถาม

และพยายามติดต่อไปยังสำนักงานกรยศ.
ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ระบุเอาไว้ในจดหมาย
แต่ก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้นะคะ

อยากให้ช่วยตรวจสอบหน่อยนะครับ
ว่ามันมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
คือผมไม่ได้มีปัญหาในการจ่ายนะ
ผมจ่ายตรงตลอดตามตารางออกตารางมาเลย
ว่าให้จ่ายเท่าไหร่ผมหามาจ่ายได้ตลอดนะครับ
เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดว่าจ่ายออกไปตามตารางแล้ว

ผมก็ไม่รู้จะให้ไปดูตารางไหนมาจ่ายแล้วนะครับ

นายคมกริจก็ยังบอกอีกด้วยนะคะ

ไม่ได้ติดใจเรื่องของเงินที่ต้องชำระประมาณสามร้อยกว่าบาท
แต่ติดใจว่ากรยศเป็นองค์กรขนาดใหญ่
น่าจะมีความรอบครอบในเรื่องของข้อมูลหนี้
หรือว่าการจัดการระบบให้มากกว่านี้